กลับมาในช่วงนี้ตอบคำถามคุณผู้ชมหลาย ๆ คนก่อนไลน์มาถามกันเรียกได้ว่าไลน์นี่ไหม้เลย
อ่าถามว่าน้องใบตองไปไหนตอบอีกสักรอบแล้วกันน้องใบตองไปพักผ่อนเดี๋ยวกลับมามอบความสนุก
กาญจน กาญจนบุรีนะครับคุณผู้ชมที่กาญจนบุรีพบเจอน้องใบตองก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
ทักทายได้พูดคุยได้เซลฟงเซลฟี่ได้น้องใบตองไม่ดุร้ายนะครับ
ไม่ดุร้ายขอถ่ายรูปได้พูดได้ด้วยนะคะ
มาช่วงนี้รวมเรื่องราวของสรรพสัตว์กันหน่อย
เราเนี่ยนะเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ก็อยากจะกินของที่มันมีราคาแพง
เขาบอกว่าของแพงก็จะต้องเป็นของดี
ใช่สัตว์เองก็อยากจะกินของแพง

มันมีเรื่องราวหนึ่งงูเหลือมไปซัดไก่ไก่ชนราคาเป็นหมื่นกินของแพงไง

สามหมื่นเท่านั้นเองไปดูภาพกันเลยค่ะ
นาทีที่พี่กู้ภัยฉะเชิงเซา
นำอุปกรณ์เข้าจัดการกับพี่ เหลือมพี่เหลือมตัว เบ้งตัว นี้ล่ะค่ะ ฉะเชิงเทรากินของ แพง
โอ้ยกำลังนอนหลับพุงกลางรับลมเย็นๆ
หลังแอบเลื้อยเข้าไปเขมือบไก่ชนตัวผู้
ในเล้าของนายชุมพลเกรดมายูน
กำนันตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกง
ทำเอาท่านกำนันโมโหจนควันออกหู ตัวเมียมัน ประเมินราคามันเป็น
ก็เพราะว่า เสียดายไก่ชนราคาหลักหมื่น เข้ามากิน
ที่เลี้ยงไว้อย่างธนุถนอม
แต่ทำไงได้คะคุณผู้ชม
ห่วงไก่ก็ห่วงกลัวงูก็กลัว
ก่อนจะเรียกพี่มาปราบเจ้าเหลื่อมนี่แหละค่ะ
เพราะว่าบ้านนี้บ้านลูกน้องเก่าเขาเลี้ยงไก่ชนอยู่แล้วนะ
เลี้ยงไก่ชนอยู่แล้ว ไก่ไก่เท่าไหร่นะ แล้วตัวเมีย ตัวสองหมื่นห้า
ตัวเมียสามตัว ตัวเมียสามตัว คือ ไอ้ตรงนั้นก็มีแม่ไก่ลูก
กินไปสี่ตัว กินไปกินไปกินไปสามเหลือสี่ตัวเหลือตัว
เหลือตัวเดียว แล้วตัวเมียตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวเมียไม่รู้แต่ ตัวเมียมันประเมินราคามันตัวผู้มันแพงอะ

แหมพี่เหลือมนี่ชอบกินของแพงเลยกินไก่ชนตัวผู้
ที่ราคากว่า สองหมื่น บาทไปหนึ่งตัว เท่านั้นยังไม่พอ
เพราะความหิวโหยเลยจัดไก่ชนตัวเมียไปอีกสามตัว
เหลือเพียงไก่ชนตัวเมียไว้หนึ่งตัวให้เจ้าของ ไว้ดู ต่าง หน้ามากิน เขา ทำล้อม รอบแบบ
ความโหยครั้งนี้ทำให้พี่เหลือม อิ่มจนพุงกางเลื้อยหนีไปไม่ไหวเลยล่ะค่ะ
เมื่อพี่ๆกู้ภัยค่อยๆนำเชือกไปคล้องคอพี่เหลือมตัวใหญ่ใหญ่ที่มีความยาวกว่าสามเมตร
เจ้างูเหลือมก็เกิดอาการเลื้อยผ่านไปทั่วบริเวณก่อนจะแว้งฉกฉกฉกอีกต่างหากค่ะ
แต่ไม่นานพี่ๆกู้ภัยก็สามารถจับเจ้างูเหลือมใส่กระสอบเอาไว้ได้
แม่ เยี่ยมยอดจริงๆค่ะ
กำนันบอกว่าโชคดีที่เจ้างูเหลือมไม่ไปกินไก่ชนราคาหลักแสนที่เลี้ยงไว้ด้วย
แค่นี้ก็ช้ำใจเหลือเกิน
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองฝูงนกหลายพันตัวพากันบินวนเวียนโลดแล่นบนท้องฟ้า
เพื่อออกหากินท่ามกลางทุ่งนาในตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญ
ไม่ว่าจะเป็นนกปากห่าง นกกระยาง นกซ่อม นกประจำถิ่น และนกสายพันธุ์ต่างๆ ที่หาชมได้ยาก
พากันอพยพไปหาอาหารกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่ผ่านไปมา
ผู้ที่เห็นก็ร้องฮือฮากันให้ลั่น ว่าโอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อน
กลายเป็นภาพบรรยากาศของฝูงนกที่ออกมาหากินตามธรรมชาติ
สร้างสีสันและความสวยงามให้กับทัศนียภาพโดยรอบ
นอกจากความสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าได้ประโยชน์จากการหากินของฝูงนกนานาชนิด
เพราะช่วยลดต้นทุนการกำจัดแมลงและหอยเชอรี่
รวมถึงศัตรูต้นข้าวของชาวนาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะค่ะ
เห็นแล้วหวัดเสียวที่สุดเลยเจ้างูตัวนี้
หวาดเสียวเรื่องจำนวนเงินใช่ไหม สามหมื่น
หน้าซิดเลยนะเจ้าของนะโอ้โหดีแต่ว่าเขาบอกว่ามีอีกหนึ่งตัวเป็นหลักแสน
โชคดีหน่อยเขาไม่ได้ไปกินตัวนั้น
ก็มีทั้งมากินทำให้รายได้หดแล้วก็มีทั้งสัตว์ที่ไปกินแล้วก็สร้างให้รายได้ให้กับคนอื่น
ใช่ค่ะนกเขาก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะเวลาเขาอบพยพหนีถิ่นมา
เอาล่ะช่วงนี้ขั้นเนื้อขั้นตัวอยากจะอาบน้ำเหลือเกินคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องของหินที่มันใช้ขัดขี้ไคร้
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าอาบน้ำเองเป็นไหม
อาบเองทุกวัน ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นอาบ เองตลอดครับคุณผู้ชมครับ อ๋อโอเค เออค่ะค่ะ
ไปดูกันหน่อยประโยชน์ของมันเจ้าหินขัดขี้ใครเขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ค่ะ
นี่เลยกำลังกระเทาะป๊อกเพื่อหั่นออกมาเป็นชิ้น
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าหินที่ชาวบ้านน้องคูใหญ่ตำบลน้องเมธีอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
สับอยู่นี้จะกลายเป็นเงินนะครับนี่คือเงินนะครับที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบครัวเรือนครับ
ถือว่าเป็นอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งนะครับนอกเหนือจากการทำไร่ไถนาก็ว่าได้
ที่สำคัญครับก็ทำสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
นั่นก็คืออาชีพทำหินขัดตัวหรือว่าหินขัดขี้ไครจากดินดานที่ชาวบ้านต่างพากันไปขุด
เอามาจากในป่าห้วยดานซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะครับ
ขั้นตอนแรกก็คือเริ่มตั้งแต่ขุดงัดหาดินดานด้วยจอบเสียมแล้วก็แฉลงนะครับ
บางครั้งเนี่ยต้องใช้รถแบ็คโฮขุดขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ดินประสิวทำระเบิดแยกหินออกมาอีกด้วย
ซึ่งหินจะอยู่ลึกลงไปในพื้นดินกว่า ห้า เมตรเลยทีเดียว ลึกอยู่นะคุณน้องดาว
ใช่จากนั้นครับก็เอามาใช้มีดนั่งสับเป็นชิ้นเล็กเป็นก้อนรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดต่าง
ให้เท่ากันนะแล้วก็ให้พอดีมือด้วย
หลังจากนั้นก็นำไปขัดถูกับตะแกรงแบบนี้แหละครับ
เพื่อให้หินมันผิวเรียบและสวยงามตามรูปทรงที่เห็น
จากนั้นนำไปเผาให้หินแข็งตัวมากขึ้น
ก่อนที่จะนำไปแพ็คบรรจุขายเป็นโหลครับ
นี่แบบนี้แหละแพ็คสวยงามเลยทีเดียว
เขาบอกว่ามีลูกค้าจากจังหวัดต่างนะครับรวมทั้งในกรุงเทพมหานคร
สั่งซื้อครั้งละจำนวนมากเลย
แต่ละครั้งเนี่ยก็บรรจุไปส่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ก้อนขึ้นไปนะครับ
ตลาดส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางและต่างจังหวัดประปายบ้าง
โดยจำหน่ายตั้งแต่โหลละ สี่สิบสามถึงห้าสิบ บาท
ก็แล้วแต่ระยะทางไงก่อนที่จะนำไปขายปลีกก้อนละ สิบถึงยี่สิบ บาท
เพื่อไปใช้ขัดผิวถูตัวถูขี้ไครหรือว่าขัดส้นเท้านะครับ
แล้วทำช่วงไหนพี่ทำเนี่ย ช่วงหน้าแรงบอกหรือว่าช่วง
ทำทั้งนาแล้งนาฝนนะเสร็จอยากจากทำนาก็มีไอ้นี่แหละ เวลาว่าง
เสริม มาเสริมอันนี้นะครับ เสร็จจากนาก็มาเสริมกับ อ่า
ก็ รายได้ดีไหมหรือยังไง

ทำมานานแล้วแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ
ตามร้านเสริมสวยเนี่ยเขาเอาไปขัดเนี่ยพวกส้นเท้าน่ะพวกส้นเท้าแตก
เขาขัดเลยเขาว่า คนละก้อนแล้วก็ขัดแล้วทิ้งเลยน่ะ ใจดี
เพราะว่าใช้รวมกันไม่ได้เขาต้องเอาหิน แบบนี้ถ้ามันแข็งมากกว่านี้ อ๋อ

ร้านเสริมสวยเนี่ย เขาจะ รับส่งเยอะอ๋อ แล้ว
ประชาชนทั่วไปเขาก็จะซื้อขัดตัว
หินขัดแบบนี้ทุกบ้านต้องมี

ดำส้นเท้าแตกนี่ไม่ได้เลยนะ ช่วยได้จริง ช่วยได้นะ
เอาล่ะเดี๋ยวผมไปขัดตรงขัดตัวมั่งขัดเท้าเสร็จแล้วมาขัดหน้าต่อ
ก็ลองดู ก็ ลองดู ไม่ จะบ้าแล้วทำไมไม่ห้ามไม่ปรามเลย
อยากให้ลองดู ครับส่วนรายได้มาดูกันหน่อยนะครับ
ก็พอได้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ
เขาบอกว่าตกเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสองพัน ก้อนต่อคน
แล้วแต่ละคนก็ทำไวทำช้าก็แล้วแต่กันแหละครับ
ซึ่งก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ราคาสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ของคนแถวนั้น
ซึ่งหากท่านใดสนใจอยากจะซื้อ
ชาวบ้านเขาบอกว่าติดต่อแบบโดยตรงได้เลยนะครับ
ติดต่อไปที่นายปียศักดิ์สายวัน

ถ้าโทรไปในหนึ่งนาทีนี้เขาบอกว่ามีแถมให้ด้วย

การที่รู้ว่าในพื้นที่ของตัวเองมีทรัพยากรอะไร
แล้วเอามาใช้ให้ได้อย่างถูกวิธีสร้างรายได้แบบนี้แหละ
เหมือนกับที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

เขาก็ไปตามหาว่าปลูกอะไรแล้วจะดี

ปลูกดีขึ้นดีรายได้ดี

ใช่นะคะไปดูกันเลยนะคะครับ

มะขามเทศที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้เขาเริ่มที่จะเก็บผลผลิตออกมาขายกันแล้วนะคะ
โดยมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อถึงหน้าสวนเลย

ทั้งในนครราชศรีมาเองและจังหวัดอื่นค่ะ
คุณทอง สุขชู ประทีปเจ้าของสวน ปี นี้

ตามหาไปเจอมะขามเทศ

ก็เลยตั้งใจปลูกมะขามเทศ

แล้วก็ให้ผลผลิตดีนะคะซึ่งก็ได้ผลมาก

เกษตรกรส่วนใหญ่ในอำเภอโนนไทย

หันไปปลูกมะขามเทศแทนจนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักสร้างรายได้เข้าพื้นที่ไม่ต่ำกว่า
ล้านบาทต่อปี โอ้โหเยอะจริง
ใช่ค่ะคุณทองสุกที่ปลูกมะขามเทศเนี่ยนะเขาปลูก
เฉพาะของที่ของคุณทองสุกคนเดียวนี่ห้าสิบไร่
เน้นพันธุ์เพชรโนนไทยมีรสหวานกรอบอร่อย
โดยติดดอกตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมแล้วก็เริ่มเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่เดือนนี้แหละ
จนถึงมีนาคมของทุกปีเลยนะคะ
เขาบอกว่าปีนี้มะขามเทศราคาดีมากที่หน้าสวนกิโลกรัมละแปดสิบบาท
แปดสิบนี่ถือว่าแพงมากนะคะแพงกว่าส้มบางพันอีกนะคะ
สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง ยี่สิบ บาท
ปีนี้ปีเดียวเขาคาดว่ารายได้ในครอบครัวนี่จะไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
โอ้โหโอ้โหมีที่เหลือไหมที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา

ลูกมะขามเทศนี่ถือว่ายิ่งกว่าถูกหวยอีกนะ
เป็นอาชีพเสริมที่ยอดเยี่ยมมากไม่ต้องจำเป็นไปพึ่งพาลอตเตอรี่กันแล้ว
ทำเองหารายได้เองแบบนี้ดีกว่า รวยแน่นอน
เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพเขาบอกว่าฮอตฮิตมากเป็นเรื่องราวของกล้วยทอด

โอ้โหคำนี้นะฮิตแต่พอไปเจอที่ร้านจริงก็ต้องพูดอย่างนี้แหละ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่
มีแบบกล้วยทอดอย่างนี้ด้วยนะ
เลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงเขาบอกว่าโด่งดังในโลกโซเชียลมาก
สำหรับร้านกล้วยทอดที่มีแม่ค้าสาวเซ็กซี่หุ่นดี
คุณชนะว่าดีไหมคะผมเชื่อว่าน่าจะอร่อยดี
กล้วยนะ กล้วยแน่ๆครับอร้อยอร่อยเลยครับ
กับนายอริยะนาสำแดงอายุสามสิบเอ็ดปีฟังไม่ผิดครับ
นายอริยะนาสำแดงอายุ
เอ็ด ปี เป็นนาย ขออีกที อ๋อโอเค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองคนเขาก็ทำอาชีพที่สุจริต
แล้วก็ตอนนี้สร้างรายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
เขามาช่วยกันกำลังเร่งทอดกล้วยและมันทอดในกระทะ
เพื่อนำไปขายให้แก่ลูกค้าที่มารอจำนวนมากเลยทีเดียว
นี่เขาขายดิบขายดีแล้วก็ในโลกโซเชียลนี่เขาก็เอา
ภาพไปแชร์เห็นภาพไหมต้อง ป้อนด้วยนะต้องป้อนลูกค้าด้วยนะนี่บริการพิเศษนะ ใช่
ซื้อสักสิบถุงยี่สิบถุงเลยได้ไหม
ก็นั่งกินอยู่ตรงนั้นแหละให้เขาป้อนไปคุณชนะน่ะ
เอาซึ่งทางด้านนางสาวชนันดาเจ้าของร้านบอกว่า
ที่มาที่ไปของการขายกล้วยทอดเนื่องจากพี่ชายเนี่ยนะ
กลับมาจากการทำงานที่ประเทศไต้หวัน และกำลังหางานในประเทศไทย ค่ะ
คิดว่าการขายกล้วยทอดมันทอดน่าจะทำให้ขายดี
จึงเริ่มเปิดร้านขายวันแรกเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
โดยนำแนวคิดจากการเป็นพริตตี้ขายสินค้ามาใช้
ก็แต่งตัวสวยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

ในส่วนของกล้วยทอดนั้นถ้าคุณผู้ชมโทรมาในตอนนี้
คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ

คุณน้องดาวนี่พิตตี้เก่าใช่ไหม
ใช่ พิตตี้รถตุ๊ก รถตุ๊ก
ไม่เกี่ยวเขาจึงตัดสินใจแต่งตัวแบบนั้น
เพื่อเป็นการแนะนำสินค้าไงสร้างแรงดึงดูด
สุดท้ายเนี่ยก็ผลตอบรับดีนะครับ
คนเนี่ยไปซื้อกันเพียบเลยทุกวันนี้
บอกว่ากล้วยทอดแถวนั้นเนี่ยร้านอื่นเจ๊งหมดแล้วนะครับ

คือเข้าใจว่าภาพลักษณ์นี่สำคัญ

เชื่อว่าเป็นแบบนั้นขายดิบขายดีขายหมดทุกวันเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมเวลาของตลอดข่าววันนี้หมดลงแล้ว
ต้องขอขอบคุณคุณสุพัสรามหาคามิน
หรือว่าน้องดาวที่มาร่วมกับเราในวันนี้

อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกับน้องใบตอง

ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามแบบนี้
ส่วนช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ